ไม่ไหวแล้วถึงขั้นออกมารวมตัวกันทำป้ายเรียกหาลุงตู่เลยบอกลุงตู่ไม่ไหวแล้ว

มันเคยเป็นแม่น้ำเลยแบบเคยมีน้ำเลยแต่ว่าตอนนี้อะค่ะคุณเห็นแต่ดินคุณเห็นแต่ทราย
ชาวบ้านบอกไม่ไหวแล้วนี่คือแม่น้ำวังนะคะ แม่น้ำเลยนะคะ
เป็นแม่น้ำเลยเหรอ เป็นแม่น้ำใช่ค่ะ
เป็นแม่น้ำที่ไม่มีน้ำค่ะเออนี่เป็นซิงเกิ้ลใหม่ได้เลยนะ แม่น้ำที่ไม่มีน้ำเนาะ
พื้นทรายแบบนี้ยาวไปเลยค่ะกว่าเจ็ดสิบกิโลเมตรกินพื้นที่สองอำเภอในจังหวัดตาก
เกษตรกรที่เขาต้องอาศัยแม่น้ำวังในการทำการเกษตรเนี่ยโอ้โหทำยังไงอะคุณ
ตักไปก็ได้แต่ทรายเขาเลยนัดรวมตัวกันกว่าสามร้อยคน
บอกช่วยทีเถอะคม
กรมชลประธานชนรับประทานจังหวัดเอ่ยที่อยู่เหนือน้ำเนี่ย
ระบายน้ำลงมาแม่น้ำวังหน่อยได้ไหมแม่น้ำวังนี่คือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงพื้นที่การเกษตรของสองอำเภอเลยนะ
แม่น้ำพอแห้งขอดไปแบบนี้แล้วเนี่ยโอ้โห
เกษตรก็ทำไม่ได้ใช้กินใช้อะไรทำไม่ได้เลยนะคะ
ตอนนี้ทุกหมู่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยต้องใช้รถบรรทุกน้ำไปสูบน้ำจากเขื่อนภูมิพ

จ่ายให้ประชาชนตกวันเลยกว่าแสนลิตรนะคะ
ระยะทางไปกลับรวมทุกเที่ยวเนี่ยเป็นหลายร้อยกิโลเมตรนะคะ
นายประทิววงพวงค่ะเกษตรกรอำเภอสามเงาบอกว่า
ปีนี้แรงรุนแรงกว่าทุกปีเลยลำน้ำวังเนี่ยแห้งขอดแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
เกษตรกรที่อยู่เหนือน้ำมีการแย่งกันเก็บน้ำ
ทำให้เกษตรกรอำเภอสามเงาที่อยู่ปลายน้ำเนี่ยไม่เหลือไว้ใช้เลย น้ำดิบเอยน้ำประปาเอยน้ำหล่อ เลี้ยงหล่อเลี้ยงพื้นที่การเกษตรเอยไม่เหลือเลยจริงๆที่สำคัญคือโรงเรียนหลายแห่งค่ะนักเรียนขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคแล้ว ชาวบ้านอำเภอสามเงาเขาบอกว่าเคยทำหนังสือขออืม ค่ะ ให้ทางชลประทานจังหวัดลำปางเนี่ยระบายน้ำให้กับเกษตรกรอำเภอสามเงาแล้วด้วยนะซึ่งชลประทานก็ระบายน้ำลงมาให้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ล้านลูกบาศก์เมตร

ระหว่างทางตอนเหนือของลำน้ำวังอีกอะ นายประทิวเลยอยากเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็รัฐบาลเนี่ยหาแนวทางบรรเทาความเดือดร้อนเรื่องนี้หน่อยได้ไหม
จะเป็นการสร้างฝ่ายกักเก็บน้ำแบบถาวรให้เกษตรกรที่อยู่ปลายน้ำมีน้ำใช้
ไม่ต้องไปรอแบบน้ำที่เหลือมาจากต้นทางที่เขากักตุนเอาไว้แล้วอะ ค่ะ
ส่วนแม่น้ำวังเนี่ยจริงแล้วก็คือมีส่วนสำคัญในการหล่อเลี้ยงพื้นที่การเกษตรสองจังหวัด
คือจังหวัดลำปางกับจังหวัดตากนะคะค่ะโดยจังหวัดลำปางเนี่ยสร้างฝายกักเก็บน้ำเจ็ดฝายนะคะ
ก็เลยยังมีน้ำใช้ไม่ขาดแคลนแต่เกษตรกรจังหวัดตากที่อยู่ปลายน้ำได้รับผลกระทบอย่างหนักเลย
มีภาพตอนที่เรามีน้ำอยู่ไหมคะ เปรียบเทียบให้ดูหน่อยสิ เออ
คุณผู้ชมกูเกิลดูก็ได้ค่ะ มีนะคะแม่น้ำวัง แต่ แต่มันเคยเป็นน้ำอะ
แต่มันเคยเป็นน้ำค่ะเป็นแม่น้ำเลยนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเขาบอกว่านอกจากจะมาเดินถือป้ายเรียกร้องกันแบบนี้แล้ว
มีการเอาทรายในแม่น้ำวังมาคั่วในกระทะให้เห็นกันชัดเลยนี่ มันร้อนมันแรงขนาดนี้เอายังไงอะน้ำหายหมดแล้วอะ
น้ำนี่เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตเลยนะ อุปโภคบริโภคเลยนะ น้ำคือชีวิตอะคุณ
แล้วถ้าน้ำหมดแบบนี้โอ้โหแก้ไขปัญหากันยังไง